เรื่องนี้ก็เรียกว่าศัยศาสตร์เหมือนกัน
นะฮะหญิงสาวถูกทำของใส่นะฮะ
เลิกกับแฟนหนุ่มชาวพม่านะครับ

ก่อนไล่มนต์ดำทำผู้หญิงคนนี้ตาย

ตอนนี้เนี่ยนะฮะมีข่าวมานะครับบอกว่ามีการจับหนุ่มเมียนมาร์นะฮะ

ก่อนไล่มนต์ดำใส่จนเสียชีวิต

โดยฝ่ายชายอ้างนะครับว่าผู้ตายเนี่ย
ทำของใส่ฉันก่อนนะฮะ

เขาก็เลยทำคืนบ้างเขาว่าอย่างนั้น
เมื่อเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกานะฮะของวันที่ ห้า ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ทางพันธุรกิจโทสถิตคงเนียมนะฮะท่านเป็นรองภูมิกับนะฮะ

พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะฮะมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครนะครับ
เข้าตรวจสอบหอพักแห่งหนึ่งนะฮะย่านมหาชัยอำเภอเมืองสมุทรสาคร
ที่เกิดเหตุนะครับพบหญิงนอนคว่ำตะแคงด้านหน้าซ้าย
ข้างซ้ายมือนี้ถูกมัดไพ่หลังนะฮะด้วยเส้นลวดสลิงสำหรับขึงผ้าม่าน
ใบหน้าเนี่ยบวมเขียวคล้ำนะฮะทราบชื่อที่หลังนะครับว่า
นางสาวหมออายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวมอนนะครับ
พร้อมกับนำตัวนะฮะนายยูทงเนี่ยนะฮะที่เห็นในภาพนี้นะฮะ
นายยูทงอายุ สามสิบสาม ปี สัญชาติเมียนมา
เป็นผู้เช่าห้องที่เกิดเหตุไปสอบปากคำ
จากการสอบสวนนะครับในยอดซึ่งเป็นชาวมอน
เป็นน้องชายของผู้ที่เสียชีวิตในยอดเล่าว่า
นางสาวมเนี่ยทำงานอยู่ที่ตลาดกุ้งรับอาชีพรับจ้างทั่วไป
แล้วก็ชอบออกไปไหนมาไหนคนเดียว
ก่อนที่จะรู้ว่าเสียชีวิตเนี่ยนะฮะลูกของนางสาวมเนี่ย
ออกไปตามหาแต่ไม่เจอตัว
ทางด้านนายยูทงใช่ฮะนายยูทงเนี่ยนะครับที่อยู่ในอาการคล้ายคนเมาสุราหรือยาเสพติด
ก็ได้มีการให้ปากคำนะฮะวกไปวนมานะครับ
พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่องบอกว่าตัวเองได้มีปากเสียงอย่างรุนแรงกับผู้ตาย
ส่วนสาเหตุที่ต้องฆ่าทิ้งเนี่ยนะครับก็เพราะว่านางสาวมเนี่ย
ไปทำของใส่ตัวเองใส่เขานะฮะใส่ในยูทงเนี่ยนะครับ
จนทำให้แฟนของเขาเนี่ยเลิกล่าเขาไป
หลังจากนั้นเนี่ยเขาจึงจับคนที่ตายผู้หญิงคนนี้กดตัวให้คว่ำหน้าลงกับพื้น
แล้วใช้ผ้าเนี่ยปิดหน้าคุณผู้ชมจากนั้นจับมือไพ่หลัง
นะครับแล้วก็ตามด้วยใช้มนต์ดำนะฮะทำให้นางสาวมเนี่ยเสียชีวิต
ทีนี้ทางตำรวจเองก็ยังไม่ปากใจเชื่อว่ามันจะใช้มนต์ดำ
ห้าคนได้เหรอนะฮะก็เลยตอนนี้จับตัวนายนายยูทงเอาไว้แล้วก็ไปตรวจปัสสาวะ
ปรากฏว่าไปพบว่ามีสารเสพติดอยู่ในร่างกาย

ยังไม่รู้แต่ตอนนี้ส่งศพไปที่สถาบันนิติเวศเรียบร้อยแล้ว
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต
มันเป็นไปได้เหรอพี่อยู่ดีจอมขมังเวศสวดมนต์ไล่มนต์ดำอะไรอย่างนี้

แต่ว่ามียาเสพติด
มียาเสพติดแน่นอนในตัวของคนที่ฆ่าเนี่ยนะครับ